ที่เราบอกคุณผู้ชมมาตั้งแต่ต้นนะคะว่าเขาบอกว่ามีการขีด
เส้นตายให้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีลาออกจาก
ตำแหน่งสี่ทุ่มนะคะเพราะเขาให้เวลาสามวันแล้ว
ข้อเรียกร้องไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคม
นี่คือภาพที่วัดพระเชตุพลนะคะ
คือนายกรัฐมนตรีไปร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์
เพื่อความเป็นสิริมงคลให้ชาติบ้านเมืองให้สงบเรียบร้อย
คือทีมข่าวของเราก็ติดตามภารกิจของนายกรัฐมนตรีเพื่อทำข่าว

วันนี้เหลืออีกยี่สิบนาทีจะสี่ทุ่ม

ว่าจะลาออกหรือไม่ลาออกนะ
เบื้องต้นนายกบอกว่าอ่าทำพิธีวันนี้เนี่ย
สวดถวายพระพรพระบรมวงศานุวงศ์
เพราะตอนนี้บ้านเมืองเผชิญกับปัญหาหลายอย่าง
โควิดสิบเก้าทั้งปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ
ยืนยันว่าจะดูแลประชาชนให้ดีที่สุดนะ

นายกรัฐมนตรีชูสองนิ้วค่ะ
เพราะมีคนถามว่านายกรัฐมนตรีจะลาออกไหม
นายกชูสองนิ้วและยืนยันว่าไม่ลาออกนะคะ

แล้วก็ไม่ใช่ช่วงให้สัมภาษณ์อย่างเป็นทางการนะฮะ
ก็คือเดินผ่าน ประชาชนแล้วคนตะโกน

บอกว่าท่านก็พูดชูสองนิ้วแล้วบอกไม่ออก
ใช่ไหมตอนที่มีคนถามว่าท่านนายกจะออกไหมคะ

ฟังอีกสักทีนึง สัญญาสวัสดีครับ สัญญาสวัสดีครับ

นายกโน้มตัวลงมานิดนึงแล้วบอกไม่ออกไม่ออกอย่างนี้ค่ะ
อันนี้คือท่าทีล่าสุด

ตามข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมที่บอกว่า
ภายในสี่ทุ่มคืนนี้นี่สามทุ่มสี่สิบสองนาที
ใช่ค่ะเมื่อสักครู่นี้เองที่นายกรัฐมนตรีบอกว่าไม่ออกไม่ออกเนี่ย
ทีนี้ก็ต้องรอฟังทางกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วว่าจะว่ายังไง